แต่ว่าร้านสวยสไตล์ดีเก๋
ปัจจุบันมีเยอะแล้วนะครับสำหรับร้านขายกาแฟ
ดังนั้นเทรนด์ในการแข่งขันของผู้ประกอบการ

เรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในร้านกาแฟของคุณนะครับ
เราติดตามรายงานจากคุณณัฐนิชาดอนสุวรรณในเรื่องนี้กันเลยฮะ งานแสดงกาแฟเบเกอรี่และไอศกรีมอันดับหนึ่งปีที่ สิบ หลายบูธโชว์วิธีการชงกาแฟแบบไม่ใช้เครื่องชง เทรนด์ใหม่ที่กำลังได้รับ
หันมาผลิตกาแฟแบบแคปซูลและเครื่องชงกาแฟแบบง่ายๆ
ใช้เป็นกลยุทธ์ดึงดูดลูกค้ากลุ่มนี้

และรักษาอัตราการเติบโตเฉลี่ยที่ร้อยละยี่สิบต่อปี
เรา มองว่าตลาดผู้บริโภคของเมืองไทยเนี่ย
ปัจจุบันเริ่มบริโภคกาแฟด้วยความรู้มากขึ้นแล้ว
เขาก็วิ่งหากาแฟที่เป็นคุณภาพแบบพรีเมียม
เราก็เลยมองว่าตลาดที่เข้าสู่ผู้บริโภคที่บ้าน
เป็นตลาดที่มีสัดส่วนที่ ตอบรับตรงนี้ครับ
นายกสมาคมบาริสต้าประเทศไทยมองว่า
ปีนี้ผู้บริโภคระดับบนจะเติบโตมากขึ้น
เพราะกลุ่มนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ
และการแข่งขันในธุรกิจกาแฟจะเน้นเชิงคุณภาพ
ขณะเดียวกันจะเห็นผู้ประกอบการรายใหญ่
ปรับมาทำการตลาดระดับล่างเพิ่มขึ้น
เพราะฐานผู้บริโภคทั่วไปยังสูงถึงร้อยละ
โดยมองว่าอุตสาหกรรมกาแฟปีนี้จะเติบโตตามภาวะเศรษฐกิจ
ซีลงไปเนี่ย มันจะ มีมีความเกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจ
สภาพคล่องของธุรกิจด้วยใช่ไหม
นั่นหมายความว่า ถ้าปัจจัยทางเศรษฐกิจการเมืองเอื้อ
ผมมองว่าการขยายตัวในธุรกิจกาแฟ อาจจะแตะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ส่วนการกระตุ้นยอดขายในช่วงฤดูร้อนปีนี้
ร้านกาแฟขนาดใหญ่จะเน้นการสร้างเมนูเครื่องดื่มพิเศษ
หรือซิกเนเจอร์ที่มีวาไรตี้
ขณะที่ร้านขนาดเล็กจะใช้กลยุทธ์สะสมแต้ม

เช่นเดียวกับร้านเบเกอรี่ที่เตรียมออกเมนูใหม่
สอดรับกับเครื่องดื่มในช่วงหน้าร้อน
และเน้นสุขภาพมากขึ้น
ถ้าหน้าร้อนเนี่ย ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเย็นๆเนี่ย
แต่เวลาทานเครื่องดื่มแล้ว
ก็จะมีก็น่าจะมีสินค้าเบเกอรี่เข้าไปอยู่ด้วย
ก็จะให้มันแนวแนวเดียวกันนะคะ

เอแคร์ไส้เย็นเย็นไส้ครีมอะไรอย่างนี้ค่ะ
นายกสมาคมเบเกอรี่ไทยมองว่า
ตลาดเบเกอรี่ไทยยังมีศักยภาพ
ในแต่ละปีมีผู้ประกอบการใหม่เกิดขึ้นจำนวนมาก
และธุรกิจเบเกอรี่มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท

และการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
เพื่อให้การประกอบธุรกิจของผู้ประกอบการรายเล็กมาก
อุตสาหกรรมกาแฟและเบเกอรี่อยู่รอดได้
ภาครัฐยังต้องให้ความรู้เกี่ยวกับ

คุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐานสากล
ณดิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน